ไปดูเรื่องของลำไยกันบ้างดีกว่า
ลำไยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราอยากจะกินอยากได้ของดิบของดีที่มันสดอร่อย

ลำพูนเชียงใหม่ลำปางอะไรเขาก็มีกัน
แต่ว่าภาคใต้คุณผู้ชมก็มีเหมือนกันนะครับ

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่กำลังนิยมปลูกกันเยอะเลย

เนื่องจากผลเนี่ยโตลูกหวานกรอบแล้วก็อร่อยด้วย
และที่มั่นใจได้เลยก็คือเรื่องของการไร้สารเคมีตกค้าง
ติดตามได้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียมครับ
สองข้างทางที่บ้านเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงครา
เส้นทางที่มุ่งหน้าไปจังหวัดสตูลขณะนี้เต็มไปด้วยร้านขายลำไย
เนื่องจากที่นี่ชาวบ้านนิยมปลูกลำไยกันมานานแล้ว
ที่วางขายที่ร้านส่วนใหญ่ก็เพิ่งเก็บสดจากต้นทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
มาถึงแหล่งแล้วก็ต้องขอเข้าไปชมสวนลำไยกันสักหน่อย
ไปถึงก็เจอเจ้าของสวนกำลังเก็บลำไยพอดี
เจ้าของสวนเล่าให้ฟังนะคะว่าทำสวนลำไยมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
โดยพันธุ์ที่ปลูกคือพันธุ์กะโหลก ซึ่งเจ้าของสวนใกล้ๆกันแนะนำให้ปลูก

เพราะนอกจากความหวานแล้วยังมีความพิเศษอื่นๆอีกค่ะ ปีที่ว่าการมันนวลแต่เราเราลงกรองลงไรนี่จะมันไม่ไกลรวง มันมัน วินมันจะทุ่นมันไม่รวง การมันนะ ถึงมันก็แบบมันโขนหักกันหน่อยมันไม่ก่อยหักกิ่งมันนะ ลูกมัน
เนื้อกับมันหวานหวานดี นอกจากการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว
สิ่งที่ทำให้ลำไยที่นี่ผลโต
หวานกรอบเพราะว่าบางเรนต้องคอยตัดแต่งตลอด
อย่างตอนที่ลำไยเป็นลูกเล็กก็ต้องคอยหักทิ้ง
ฝนยังแอบเสียดายเลยค่ะ ไม่น่าหักเลยลูกจะได้ดกๆเต็มต้น
แต่บางเรียนบอกว่าถ้าไม่หักทิ้งเลย
ลูกลำไยจะเล็กและเนื้อจะเหลวไม่หวานกรอบนั่นเองค่ะ
ที่สำคัญบางเรียนบอกว่าที่นี่เลือกใช้แต่ชีวภาพ
แทบจะไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ
ตัดหญ้าเรื่อยๆแบบนั้น ใส่ปุ๋ย วีระหุ่นตรงหุ่นอะไรแบบนั้น ไอ้จ่ายชีวภาพหมากผมผมจ่าย ชีวภาพ ท่านผิดผมไม่จ่ายเลยจ่ายหน่อยช่วงเล็กๆจ่ายได้แต่พอช่วงเยอะไปแล้วจ่ายไม่ได้แล้วไม่เคยจ่าย นอกจากเพลียลุงนานๆผมจะจ่ายสักทีแบบนั้น ตอนแรกยังเกรงใจนะคะ ไม่ค่อยกล้าทานลำไยจากต้นเท่าไหร่

แต่พอได้ยินเจ้าของยืนยันแบบนี้เข้าทางเลยค่ะ
ได้เดินชมสวนไปเด็ดลำไยทานไปอย่างอร่อย
บังเรียนเล่าให้ฟังอีกค่ะว่าปีนี้ขายยากหน่อย
เนื่องจากมีแม่ค้าบางรายนำลำไยอบแห้งมาจากที่อื่น
แล้วมาเอาใบที่นี่ไปตกแต่ง
บอกลูกค้าว่าเป็นลำไยสดที่เขาพระ
พอลูกค้าทานแล้วก็ต้องผิดหวัง และก็พูดต่อๆกันนั่นเองค่ะ
อบมันมาค่ายทำเป็นลำไยสดเอาเอาใบสดที่นี่ไม่ใช่ก็ทำเป็นลำไยสดนั่นเลยแต่ถึง แต่ก่อนนี่ผมขายได้ดีนะเพราะว่า ไม่ไม่กี่งาน ถึงเดียวนี้มันคนของปลอมมันมากแบบใหญ่ของปลอมนะก็
ไยออกมาขายมาจากลำไยจดที่ก็ปลา ถ้าลำไยก็ปลานี่ปีก่อนๆนี่จะขายดี
วิธีเลือกซื้อบางเรนบอกว่าให้สังเกตลำไยแต่ละช่อต้องมีใบสดๆติดอยู่
หรือหากไม่มั่นใจจะลองแวะเข้าไปในสวน
จะได้ถ่ายรูปเซลฟี่สวย
รับรองว่าถ้าได้มาเดินแบบฝนทานลำไยเป็นกิโลหมดในพริบตาเดียว

แต่หากคุณผู้ชมสนใจปลูกลำไยแล้วก็สามารถซื้อกิ่งพันธุ์ที่นี่ได้เช่นกัน
ส่วนวิธีการปลูกและดูแลรักษานั้น สอบถามได้จากเจ้าของสวนเลยค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน